สต์เราคุยทุกเรื่องที่คุณอยากรู้ How to รัก รักอย่างไรที่จะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกันกับดีเจพี่อ้อยนภาพร สวัสดีค่ะ มาเจอกันในวันที่เราเข้าสู่หน้าฝนอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ

ปีที่ผ่านมาเป็นปีที่เราอยู่กับฝนเยอะมากเลย

ขนาดว่าตอนช่วงหน้าหนาวก็มีฝน

และตอนนี้เข้าสู่หน้าฝนอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ
ตัวรับมือแล้วก็รวมไปถึงเรื่องของการดูแลสุขภาพด้วย
รักยังไงที่เราจะใช้หัวและใจไปพร้อมกัน

และไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเพราะหน้าฝนหรือเปล่า
คำถามที่ส่งเข้ามาเยอะมากเหมือนกัน

เรามาดูคำถามในวันนี้กันเป็นคำถามของความรักที่ต่างชาติต่างภาษา
แต่ถ้ามีใจให้กันพี่อ้อยว่าไหวนะต้องมาดูค่ะว่าปัญหาที่น้องเจอคืออะไร
สวัสดีค่ะพี่อ้อยค่ะชื่อเป๊กนะคะ
วันนี้มีความปั่นป่วนในใจเกี่ยวกับการคบแฟนต่างชาติค่ะ
หนูเป็นพนักงานในบริษัทต่างชาติแห่งหนึ่ง
ซึ่งตัวบริษัทแม่เขาเนี่ยฐานอยู่ที่ญี่ปุ่นนะคะมาตั้งสาขาที่ไทย
หนูทำในส่วนงานผลิตที่ต้องโคงานกับทางบริษัทแม่เสมอ
เรื่องราวทุกอย่างเริ่มต้นที่สองปีก่อน บริษัทแม่ต้องการขยายสาขาในเมืองไทยค่ะ
ก็เลยส่งผู้จัดการมาเรียนรู้งานสาขาที่เป๊กทำ
ขอเรียกชื่อผู้จัดการคนนี้ว่าฮีโร่นะคะก่อนฮีโร่จะเดินทางมาไทย
ด้วยความที่เราเคยคุยงานกันอยู่แล้วเขาก็เลยปรึกษาเรื่องการปรับตัว
รวมให้เป๊กช่วยหาคอนโดที่ใกล้ๆกันและหลังจากที่เขาเดินทางมา
ก็เป็นเหมือนเพื่อนคนเดียวของฮีโร่ไปโดยปริยาย
ด้วยความที่เราคุยกันเยอะค่ะพี่อ้อยคะกลางวันก็ทำงานด้วยกัน
เลิกงานก็ไปกินข้าวด้วยกันกลับบ้านด้วยกัน
เผลอๆเป๊กก็เลยช่วยเขาเรื่องงานเพราะฉะนั้นตอนนี้อุปสรรคด้านภาษา
ที่ทำให้เขาไม่เข้าใจในการสื่อสารก็ได้เป๊กนี่แหละค่ะเป็นคนช่วย
เราใช้ชีวิตแบบนี้อยู่หลายเดือนมารู้ตัวอีกทีวันหนึ่งฮีโร่บอกว่าเขาชอบเรา
ตอนนั้นงุนงงมากค่ะพี่รู้สึกดีนะคะแต่ยังไม่ถึงขั้นที่ใช้คำว่ารัก
เอาจริงๆอาจจะเป็นระยะปลอดภัยอยู่ก็ได้นะคะ
ประกอบกับกังวลเรื่องการคบกันในที่ทำงานไหนจะเรื่องภาษาเรื่องของอนาคต
ใช้ชีวิตมาสามสิบปีไม่เคยคิดเยอะขนาดนี้เลยค่ะแต่ก็เอาวะ
น้องพิมพ์มาแบบนั้นหนูตัดสินใจคบกับเขาค่ะโดยขอสัญญา
จากเขาข้อเดียวไอรับไม่ได้อย่างเดียวคือการเจ้าชู้นอก
ใจนะซึ่งเขาก็รับปากและบอกว่าชีวิตนี้เนี่ยเขามีแต่
โดนทิ้งไม่เคยทิ้งใครหรือนอกใจระหว่างการคบโอเคค่ะ
หนูก็เลยเริ่มโรงเรียนภาษาญี่ปุ่นในวันเสาร์อาทิตย์เพื่อลด
ปัญหาการสื่อสาร และก็หนูก็ปรับตัวได้ในหลาย ๆ อย่าง จน
กระทั่งสาขาใหม่ที่ฮีโร่ต้องเข้าไปดูแล จัดระบบเสร็จ
เรียบร้อยเขาก็ต้องย้ายไปทำงานที่ออฟฟิศที่นั่นทุกอย่าง
เริ่มตะหงิดตะหงิดค่ะพี่ ลืมบอกว่าเราย้ายมาอยู่ด้วยกัน
แล้วนะคะแต่เมื่อถึงเวลาเข้างานฮีโร่จะตัดทุกโหมดเข้า
สู่โหมดจริงจังและเว้นระยะห่างกว่าที่เคยเขาเริ่มรู้จัก
คนเยอะขึ้นมีไปดินเนอร์ไปคุยงานกับเพื่อนร่วมงานมาก
ขึ้น ไปตีกอล์ฟมากขึ้น ซึ่งตามวัฒนธรรมญี่ปุ่น กิจกรรม
เหล่านี้เนี่ยเขาถือว่ามีประโยชน์กับเรื่องการคุยงานและ
ก็เป็นอันรู้กันว่าช่วงเวลานั้นจะจับโทรศัพท์ไม่ได้
เลยเพื่อเป็นการให้เกียรติคนในวงกลายเป็นว่าไปไปมามาการ
คบกันของเราคุยกันเรื่องงานกลับบ้านมาทำงานบางครั้งที่
หนูเหนื่อยบอกเขาว่าขอพักนะวันนี้ขอไม่ช่วยนะเขา
ก็จะงอนค่ะพี่ หลายๆครั้งเป๊กเองเริ่มรู้สึกว่าเอ๊ะเหมือนเราไม่ใช่แฟนเลยนะเหมือนเป็นผู้ช่วยเหมือนเป็นเลขาในความสัมพันธ์นี้มันก็เลยเริ่มไม่ค่อยโอเคและจุดที่เป๊กเองไม่ค่อยโอเคหนักขึ้นคือวันหนึ่งตื่นเช้าขึ้นมาเห็นมือถือของ
เขามีข้อความส่งเข้ามารัวๆแต่เขาไม่ตื่นก็เลยเดินไปอ่านข้อความไลน์ที่เด้งขึ้นมาจับใจความได้
ว่าเมื่อคืนฉันป่วยนะมีอา

อย่างนั้นอย่างนี้ขอโทษที่เมื่อคืนไม่ได้อ่านข้อความคุณนะ
วันนี้แม่ฉันมาเยี่ยมฮีโร่ตื่นหรือยัง
วันนี้อยากเจอแม่ของฉันไหม อ่า อันเนี้ย
ไม่ต้องอาศัยเซนส์อะไรทั้งนั้นค่ะพี่อ้อยสรุปเช้าวันนั้นพอเขาตื่น
ถามว่ามีอะไรอยากจะบอกเป๊กไหมเขาบอกว่าไม่มี
ก็เลยบอกว่าผู้หญิงชื่อนี้นี่นี่เนี่ย
เขาถามว่าคุณจะไปหาแม่เขาไหมสุดท้ายฮีโร่รับสารภาพว่า
ตีสนิทกับผู้หญิงคนนี้จริงๆผู้หญิงคนนี้เก่งไอที
สามารถช่วยงานไอทีของฮีโร่ได้ ไม่มีอะไรเกินกว่านั้นจริงๆ
ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวนะถ้าไปคุยเรื่องงาน
ขอให้จบที่งานไม่ควรคุยแล้วให้ความหวังเขา
ฮีโร่ก็น่าจ่อยแล้วก็บอกขอโทษเป๊ก
ลึกๆเรื่องนี้เนี่ยทำให้เป๊กรู้สึกคล้ายๆเห็นตัวเองเลยค่ะ
ว่าเขาคบกับเป๊กเพราะว่าเป๊กเอื้อต่องานเขาหรือเปล่า
ก็ทดเอาไว้ในใจเพราะหลังจากนั้นไม่กี่วัน
ความเดจาวูเกิดขึ้นแปลว่าเจออีกแล้ว
ข้อความมือถือฮีโร่เด้งมาตอนเขาเข้าห้องน้ำ
ผู้หญิงส่งมาอีกแล้วค่ะแต่คราวนี้ไม่ใช่คนเดิม
รอบนี้เป็นภาษาญี่ปุ่นด้วยความที่เราก็ร่ำเรียนมาบ้าง
เจ๋งมากน้องและผู้ชายคนนี้ก็สอนภาษาเราเยอะ
ก็เลยจับใจความได้ว่าในไลน์ที่ส่งมาคือ
คิดถึงมากนะวันนี้ดินเนอร์กันไหมเอาแล้วค่ะ
หน้าร้อนเผาอีกแล้ว เคสนี้ทำให้นึกในใจ
อาจจะเป็นเพื่อนญี่ปุ่นที่อยู่ในไทยหรือเปล่านะ
แต่ทำไมต้องบอกว่าคิดถึง พอออกมาจากห้องน้ำปั๊บ
เขาเห็นมือถือของเขาวางอยู่หน้าเป๊กเขาก็เลิกลากมาก
ก็เลยลองพูดดักฮีโร่ว่าเราจับได้แล้วนะ
ฮีโร่ก็ทำหน้าจ่อยอีกแล้วและยอมบอกแต่โดยดีว่า
เป็นคนญี่ปุ่นในไทยที่สาขาดึงมาทำงาน
ฮีโร่ก็เลยใช้สเต็ปหยอดเหมือนเดิมเพื่อให้ช่วยงาน อีกแล้วนะคะ
เออ เป๊กยอมรับเลยว่า เกลียดพฤติกรรมแบบนี้
ก็เลยดักทางเหมือนเดิมด้วยการพูดว่า
มีผู้หญิงอินบ็อกซ์มาหาเป๊กหลายคนนะ
เขามาถามว่าเป๊กเป็นอะไรกับฮีโร่
ขอถามจริงว่ามีผู้หญิงอีกกี่คน
ฮีโร่ไปหลอกให้ผู้หญิงเหล่านั้นมีความหวังแล้วให้เขาช่วยงาน
ฮีโร่ดันยอมรับขึ้นมาว่ามีหลายคน
ซึ่งมันจำเป็นต้องใช้วิธีนี้เพราะถือว่าเป็นวิธีที่ง่ายที่สุด
เพราะว่าฮีโร่ต้องการความช่วยเหลือในระยะ สองสาม ปีแรก
เขารู้ว่าเป๊กเสียใจและเขาก็ขอโทษ
ตัดสินใจถามถึงสิ่งที่คาใจมาตลอดค่ะ
ว่าเป๊กคือหนึ่งในนั้นด้วยใช่ไหม
เรื่องนี้เขารีบปฏิเสธแล้วก็บอกว่าเขารักเป๊กจริงๆนะ
แต่ขอเวลาเขาก่อนขอเวลาสักพักเขาจะเลิก
แต่ตอนนี้อยากให้เข้าใจเขาเพราะงานกำลังไปได้สวย
ตอนนี้เข้าสู่ปีที่สองแล้วค่ะ
และเรื่องทุกอย่างก็เกิดมาได้สักระยะหนึ่งแล้ว
ขอสารภาพนะคะเป๊กไม่รู้ว่าเป๊กต้องปรับใจยังไง
ถามเขาเขาก็สารภาพแต่ก็ไม่รู้ว่าบอกหมดไหม
ถ้ามองแบบคนไทยแบบนี้เขาเรียกว่ามีกิ๊กเยอะ

แต่ในมุมฮีโร่เขาบอกว่าแบบนี้ไม่ใช่กิ๊ก
เป็นการสร้างความสัมพันธ์เฉย
รู้ว่าเป็นวิธีที่ไม่น่ารักแต่ก็ทำแบบนี้ด้วยกันเยอะนะ

แบบนี้คือวัฒนธรรมของเขาหรือเปล่า

เป๊กต้องทบทวนตัวเองดีเหมือนกันนะคะ
ตอนนี้เรากำลังหาเหตุผลดีให้กับเรื่องแย่ของเขาหรือเปล่า
วัฒนธรรมไหนสอนให้หลอกใช้คนอื่นด้วยเหรอ
หรือมีวัฒนธรรมไหนในโลกล่ะคะ
สอนให้หลอกใช้คนอื่นด้วยการสร้างความสัมพันธ์
แล้วก็ไม่แปลกใจนะที่วันหนึ่งน้องจะรู้สึกถามตัวเองว่า

คิดดูสิเขาบอกว่าเขาสร้างความสัมพันธ์ในเรื่องงาน

อาจจะเป็นหนึ่งในคนทำงานที่ถูกหลอกใช้
ถ้าวันนี้พี่อ้อยมองนะหนูต้องรักไปเผื่อใจไปนะคะน้อง
คือไม่ว่าจะคิดในมุมไหนก็ดูเขาไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่นะ

เพื่อจะได้หาคนมาช่วยงานก็ฟังดูแย่อีกแบบหนึ่ง
คนที่ฉันรักเป็นคนแบบนี้หรือ
ไม่สามารถใช้ความสามารถของตัวเองในการทำงาน
หลอกใช้ผู้หญิงด้วยการหลอกให้รักหลอกให้ชอบ
หรือถ้ามองไปอีกมุมหนึ่งทั้งหมดคือข้ออ้าง
เขาเป็นคนเจ้าชู้ไม่รู้จักพอมีผู้หญิงไปเรื่อย
จับได้เมื่อไหร่ก็อ้างว่าอ๋อเรื่องงาน

แต่เป๊กเข้าใจไหมคะว่ามองมุมไหนก็ดูแย่ไปหมดเลยอะ
คือคนที่เรารักก็ต้องเป็นคนดีพอสมควรเนอะ
ไม่ใช่ว่าเป็นคนที่ไปหลอกใช้ผู้หญิงโดยการใช้ความสัมพันธ์
หรือถ้าบังเอิญว่าเขาไม่ได้เป็นคนแบบนั้นเขาแค่หาข้ออ้างไปเรื่อย
อ้าวฉันกำลังรับความเจ้าชู้ของผู้ชายคนหนึ่งมาดูแลและต้องรับให้ได้หรือ
ถึงได้บอกไงคะว่ารักไปเผื่อใจไปนะ
ตอนนี้เราต่างคบหาดูใจต่างคนต่างเลือกซึ่งกันและกันว่า
อุปนิสัยเช่นนี้ทัศนคติแบบนี้เราจะไปต่อด้วยกันได้ไหม
รักเขาพี่เข้าใจค่ะเป๊กแต่ถ้าข้ออ้างของเขามันยากที่จะเข้าใจ
มันแปลกตรงไหนที่น้องจะตั้งคำถามที่น้องจะสงสัย
ถ้าเขาบอกว่านี่คือวัฒนธรรมของเขา เราก็ต้องบอกเขาว่า
วัฒนธรรมของเรา เราจะไม่เบียดเบียนกัน หลอกให้รัก หลอกให้ชอบเพื่อหลอกใช้
เพราะเราจะคิดถึงหัวใจของเขาคิดถึงใจเขาใจเราเสมอค่ะ
โดนแบบนี้ใครบ้างไม่เจ็บ เป็นเราล่ะ เราก็เจ็บปวดเหมือนกัน
และบอกเขาด้วยนะคะว่าขนาดเป๊กเป็นผู้หญิงด้วยซ้
น้องยังพยายามสร้างความสำเร็จด้วยตัวเองโดยไม่ต้องหลอกใช้ใคร
เช่นกันค่ะเราเป็นแฟนกันเนอะถ้าเราบอกว่าถ้าเป็นฝ่ายเป๊กบ้าง
หลอกคุยกับผู้ชายสักคนเพื่อจะหวังให้เขาช่วยเรื่องงาน
พอสำเร็จก็ถีบทิ้งแบบนั้นหรือ
อย่าลืมนะคะความสัมพันธ์เป็นเรื่องเปราะบางนะ

ทุกหัวใจรักได้และเจ็บเป็นค่ะพี่อ้อยพูดคำนี้บ่อย
ถ้าเห็นแก่ผลประโยชน์จนไม่แคร์ความรู้สึกใคร
ไม่แน่ค่ะเขาอาจจะไม่น่ารักมากพอให้น้องรักก็ได้นะ
เช่นเดียวกันถ้าทั้งหมดเป็นแค่ข้ออ้างของคนเจ้าชู้
ก็ต้องดูดีและถามตัวเองว่า
นี่ขนาดเพิ่งคบกันยังจับได้ขนาดนี้
น้องพร้อมที่จะรักไประแวงไปแบบนี้ได้จริงๆหรือ
ชาติไหนภาษาไหนอะค่ะรักใครก็ควรซื่อสัตว์หรือเปล่า
มันทำยากตรงไหนนะ รักเขาเรายังไม่เห็นมีใครเลยอะค่ะ
เหมือนเขารักเราน้อยไปถึงนอกใจทุกครั้งที่มีโอกาสหรือเปล่า
ไม่รู้สิพี่อ้อยว่าเป๊กยังมีสิทธิ์เลือกนะ
รักเขาอยากจะดูใจกันสักพักก็ดูต่อไปแบบเปิดตากว้างๆ
อย่าเพิ่งเชื่อกับสิ่งที่เขาพูดเสมอ
บางทีพูดพูดอะไรก็ได้ค่ะการกระทำถึงได้เสียงดังกับคำพูดไง
น้องอาจจะรู้อะไรปั๊บอย่าเพิ่งลุกขึ้นไปถามเลยทีเดียว
ดูไปเรื่อยฉันรู้นะเก็บข้อมูลไปก่อน
ประกอบการตัดสินใจเพราะไม่รู้สิพี่ยังคงยืนยันว่า
ชาติไหนภาษาไหนไม่ควรเบียดเบียนกัน
ใจเขาใจเราวัฒนธรรมเราไม่ทำร้ายกัน
และพี่อ้อยเชื่อว่าสิ่งที่ฮีโร่คิด
หรือสิ่งที่คนญี่ปุ่นบางคนคิดก็ไม่ใช่คนญี่ปุ่นทั้งหมด
ไม่ใช่คนไทยทั้งหมดที่น่ารักไม่ใช่คนไทยทั้งหมดที่ไม่น่ารัก
เพื่อว่าคนญี่ปุ่นก็เช่นกันแต่อย่าเพิ่งไปเหมาว่า
หรือคนญี่ปุ่นเขาคิดกันแบบนี้พี่ว่ามันก็ไม่แฟร์
ต่อคนที่มีอุปนิสัยอื่นแล้วโดนอ้างว่าอ๋อ
นี่คือวัฒนธรรมบ้านเขามันไม่แฟร์จริงน้อง

คือพี่ก็หวังว่าจะเป็นความรักที่ดีกับคนคนนี้นะคะ
แต่เพียงแต่ก็ขอให้เขาเป็นคนดีมากพอให้น้องรักก็แล้วกัน
เพราะสิ่งที่น้องเล่าให้ฟังมันเป็นสัญญาณอันตรายบางอย่าง
ที่ทำให้เรารู้สึกว่าเรากำลังรักคนคนหนึ่ง
ที่เห็นแก่ตัวจนไม่แคร์หัวใจคนอื่นหรือเปล่านะคะ

ใครมีคำถามก็ยังฝากเข้ามาได้นะคะ
แล้วเราก็จะเลือกกันมาเล่าสู่กันฟังแบบนี้
แชร์ประสบการณ์ได้หรือแม้แต่
ใครมีความเห็นอะไรที่อยากจะเพิ่มเติม

คือพื้นที่ในการดูแลใจแบบใช้สติ

How to รัก รักอย่างไรที่จะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกันกับดีเจพี่อ้อยนภาพร